ริงนะ ใหญ่ ระดับศาลระดับผู้พิพาก
ษาทั้งนั้นน่ะ แต่แกไม่พูดไง อันนี้ หมาย

ใช่ใช่รัฐมนตรีรัฐมนตรีแกเป็น ก็แกก็เป็นทนายไงเป็นที่ปรึกษาไง

ใช่เป็นทนายความให้ไอ้ คุณ
หญิงอะไรนะ เออแกชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรแกเรียกแกเรียกชื่อเล่นชื่อหรือชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละ

การนี่หว่าอย่างนี้ เฮ้ยแต่ถ้า โอ้

แกรู้ แกรู้

ดี แกเป็นแกเป็นแกเป็น
ทนายความให้ใครรู้ไหม ทักษิณแล้วคนอย่างทักษิณอะถามที่ว่าจะเลือกทนายสักคนหนึ่งอะ อ่าฮะ กินมาทัก พี่ป๊ากินไหม กินเงินไหม ก่อน นะ เรียบร้อย เหลือแล้วทั้งกองปราบอะถึงเงียบเป็นอยู่นี่ไง
ว่าจะเหลือเลยดิค่ะ แล้วถ้าเขาเขา

ถึงเงียบอยู่ไงเขารู้ว่าโปรไฟล์ป๊าเป็นยังไงไง ให้ทางคณะทำ

หาว่าเราทำ แต่เรื่องนี้ถือว่าถือว่าดู

ไม่ได้เคยเจอเลยในที่สุดก็คือ

ที่คุยด้วย นะก็คือ
คือตามที่บอกไปสามคน

ต้อง มั่นคงต้องมั่นคง

เดี๋ยวให้ชุดทำงานเขาดู

เขามากเกินไปหน่วยงานเขามากเกินไปเนี่ย
เราก็ อาจจะควบคุมไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์

ที่พูดคุยอยู่ไว้ให้อดทน

ไอ้ของแค่นี้มันยังเล็กน้อยนะบางเรื่องมันอันตรายยิ่งกว่านี้เราต้องผ่านมาแล้ว ต้องสอนน้องๆว่าบอกเนี่ยเราเติบโตมาหน้ามันต้องแบบนิ่งๆไง นะอย่าตกใจเพราะเราเราจะที่ไปว่าผู้การบางการอยู่ตกใจง่ายก็เลยมาตกใจง่ายได้ไงเราต้องนิ่งอย่างเดียวผมว่า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ จบไหมล่ะคะ

มีบทบาทหลักในคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านนะคะแต่ว่ามามีบทบาทในช่วงหลัง

ที่จะมีการสรุปสำนวนในสัปดาห์นี้นะคะ
คลิปเสียง สี่ คลิปเนี่ยถูกปล่อยออกมาจากเพจของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะคะ
แต่ว่าอาจจะมีคลิปอื่นที่บวกอยู่ในเพจอื่นอีก
แต่ว่าถ้าเอาหลักเลยสี่ตัวที่ออกมา
แต่ที่ออกมาแล้วเป็นตัวหลักจน
จนกระทั่งมีเรื่องมีราวตลอดวันสองวันนี้ก็คือประมาณ สองสาม คลิปนะคะ
วันนี้เราเรียงให้ฟังจำนวนหนึ่งนะคะ
ถ้าเราเปิดคลิปไหนเราเปิดตั้งแต่ต้นจนจบ
ลักษณะของการที่คลิปออกมาเป็นข่าวนะคะ

ถ้าจะเป็นการตัดต่อตามข้อกล่าวอ้างของคุณฟ้า
ก็จะอยู่ในตัวคลิปตั้งต้นที่ปล่อยออกมา
แต่ถ้าเปิดในรายการคือออกมาแบบไหน
ก็ให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ

ท่านแรกดรสุกิตภูลศรีเกษมค่ะ
อีกหนึ่งท่านมีชื่ออยู่นิดนึงแต่มีค่ะ
อาจารย์เดชากิติวิทยานันต์นะคะ

อาจารย์ค่ะเดี๋ยวขอไล่เรียงกับคุณผู้ชมเลยนะคะ
คลิปแรกที่ออกมาเป็นการพาดพิงไปที่อาจารย์

รับเชิญที่ก็มาให้ความรู้
ในฐานะอาจารย์กฎหมายของเราอยู่เป็นประจำ
สรุปความได้ว่าอาจารย์ก็ไม่ถือโทษโกรธอะไรนะคะ
แต่ว่าคลิปที่พูดถึงอาจารย์ที่ปล่อยออกมา

มันเอ่อต้องเข้าใจว่าไอ้คนที่พี่ฟ้องเนี่ยมันทำไม่ดีกับพี่อย่างไอ้อาจารย์ก็จะโดน อ๋อ คือรู้กฎหมายแต่ว่าทำอย่างเงี้ยไอ้อาจารย์ดีอย่างนะเมื่อวานอาจารย์กัดพี่ขำจะตาย
คนไม่มีงานทำอะนั่นแหละว่างงานนั่นแหละ
อาจารย์คือใครวะพี่คือใครอาจารย์ ง่าย
ที่มาออกรายการอะไรที่ยิ้มยิ้มหน้านะ

อ๋อ ไอ้นี่อย่างไอ้นี่ไอ้นี่อย่างโกงกินเลยนะ เนี่ย อ้าว
หนูหนูว่าบุคลิกเขาเหมือนคนแบบ gentleman เลยอะ ไม่ใช่

มันเป็นภาพลวงเหรอ

อาจารย์เวลาอาจารย์เดชาไปไปออกรายการที่ไหน

โดยเฉพาะในประเด็นที่เกิดลอตเตอรี่สามสิบล้าน

ไม่เคยเลยเพราะว่าอะไรไหมครับ
ว่าพาดพิงคืออาจารย์อาจจะไม่เอ่ยชื่อ
แต่อาจารย์จะให้คนเข้าใจว่าเป็นอาจารย์ปร

ครั้งไหนไหมคะ ไม่มีเลยแม้แต่คำเดียว

เฉยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา

ตอนได้ยินชื่อตัวเองนี่คิดว่าเดชาอื่นไหมคะ
ก็แล้วแต่ ตามสบาย
แต่ตอนที่อาจารย์ฟังอาจารย์คิดว่าสงสัยเราแล้วแหละไหม

เพราะว่าผมกับพี่ปรเมฆก็เป็นวิทยากรของสากรด้วยกัน

อาจารย์เดชารู้จักอาจารย์ปรเมฆนานหรือยังคะ?

แต่ว่ามีงานบรรยายอะไรที่เกี่ยวกับสากร

ท่านอาจารย์ปรเมฆเป็นกรรมการของชุมนุมสากล

ผมเองก็รู้จักกับท่านประธานชุมนุมดี

ก็เป็นวิทยากรด้วยกันของสหกรณ์ค่ะ
มีไม่กี่คนมีแค่สองคนในวงการสหกรณ์

คือไม่เคยกันแบบเจอหน้าเจออะไรอย่างเงี้ยนะ

แต่เจอหน้ากันอย่างที่อาจารย์เจอกับดิฉัน

อาจารย์เดชาติดตามอาจารย์ปรเมฆ

โดยเฉพาะเรื่องคดีหวยลอตเตอรี่สามสิบล้าน

ผมก็คือรุ่นน้องจบรามคำแหงด้วยกัน ค่ะ

ผมก็เฉยไม่ได้อะไรเพราะผมไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับใคร

ใครอยากจะพูดถึงใครไงก็เป็นเสรีภาพตามรัฐมนูลนั่นเอง
อาจารย์กับคุณฟ้าเนี่ยมีความใกล้ชิดมีความสัมพันธ์กันแบบไหนคะ
ก็คืออย่างนี้ผมก็รู้จักกับฟ้าแห่งแรก
ก็คือที่รายการแห่งหนึ่งที่คุณกัญชัยเขาจัดรายการช่องหนึ่ง ค่ะค่ะ
พอหลังจากนั้นก็ขอเบอร์ขออะไรติดต่อกัน
หลังจากนั้นก็ไปออกรายการอีกโอ้โหหลายครั้งหลายช่อง
วันแรกที่อาจารย์ไปออกสื่อด้วยกัน

ไม่เคย ไม่เคยครับ

ก็รู้จักกันที่รายการหนุ่มกัญชัยแค่นั้นเอง ค่ะ
ทีนี้อาจารย์กับคุณฟ้าหลังจากนั้นเนี่ยมีการติดต่อกันไหมคะ
โอเคก็ไปออกรายการด้วยกันก็ขอเบอร์กันก็คุย กันก็แค่นั้นเอง ค่ะ
หลังจากครั้งแรกที่เจอกันคุยกันอีกกี่ครั้ง
ก็คุยกันหลายครั้งก็พบไปออกรายการกันบ่อยไง
นับครั้งไม่ถ้วนมั้งรายการออกเยอะมาก
ดิฉันไม่นับครั้งที่ออกสื่อนะคะเอาครั้งที่ไม่ได้ออกสื่อ

พบกันข้างนอกคุยกันทางโทรศัพท์คุยกันทางไลน์
คุยทางโทรศัพท์ทางไลน์มีมีทางโทรศัพท์ทางไลน์มี

เรื่องไปออกสื่อดีไหมหนูพูดดีไหมอะไรต่าง

ปรึกษาคดีเขาก็ไปปรึกษาเขามีทนายเขาอยู่แล้วนี่
แล้วเขาปรึกษาอาจารย์ไหมล่ะอาจารย์ก็นักกฎหมาย
คือผมก็ให้ความรู้อะไรทั่วไป

เขาเคยพูดถึงบุคคลที่สามให้อาจารย์เดชาฟังไหมคะ?

ไม่ เลยสักคนเหรอคะ?

นะครับ แล้วเขาพูดถึงตัวเขาว่ายังไงที่เขาปรึกษา

คือส่วนใหญ่ฟ้าเนี่ยที่คุยกับผม
เขาจะคุยว่าหนูไปออกสื่ออย่างนี้ดีไหมพูดดีไหม
ผมก็ถามว่าควรจะปรับปรุงยังไงเวลาออกสื่ออะไรเงี้ยเพราะผม

ผมก็ให้คำแนะนำว่าแบบนี้ควรพูดไม่ควรพูดอะไร นะครับ ค่ะ
เขามีการไม่มีการพูดถึงบุคคลที่สามกับอาจารย์เดชาเลยเห

ไม่มีนะครับไม่เคยเท่าที่จำได้นะผมจำไม่ได้มันเยอะคุณฟ้า

อาจารย์แล้วพอคุณฟ้าออกมาแบบนี้
ซึ่งเธอยอมรับแล้วนะคะว่าเป็นเสียงของเธอนะคะ

อาจารย์ปฏิเสธสิ่งที่คุณฟ้าพูดถึงอาจารย์ไหม

ถ้ามีหลักฐานอะไรก็ว่ากันไปแค่นั้นเอง

ผมไม่ใช่ประเภทชกข้ามรุ่นนะ
ผมเป็นคนที่ให้ความนับถือรุ่นพี่รุ่นน้อง

ค่ะคลิปแรกเปิดมาก็หลายท่านนะคะที่ถูกพาดพิง

แล้วก็เป็นคลิปที่เปิดให้เห็นชื่ออีกเพียบเลยนะคะ
และคลิปนี้แหละที่เป็นที่มาที่ทำให้คุณฟ้าเองเธอก็หวั่นใจ
หลังจากที่คลิปออกมาจะมีผลอะไรกับตัวเธอหรือไม่
หรือแม้กระทั่งตำรวจที่ถูกพาดพิง
และคนอื่นที่ถูกพาดพิงนอกเหนือจากตำรวจ

ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ
แกเป็น ก็แกก็เป็นทนายไงเป็นที่ปรึกษาไง อ๋อ
ที่ปรึกษาให้กับคุณ
ความให้ไอ้คุณหญิงอะไรนะ
ชื่อเล่นชื่อหรือชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละ ไอ้ย่าระดับพระการนี่หว่าอย่างนี้ เฮ้ย โอ้ ก็เป็นอะไร
กลายเป็นระดับมือปราบพระกาฬเลยนะทำไมท่า

ถึงกล้าสู้อะ แกรู้ แกรู้ไส้ตำรวจดี แก
แกเป็นแกเป็นทนายความให้ใครรู้ไหม ทักษิณ แล้วคนอย่างทักษิณน่ะถามที่ว่าจะเลือกทนายสักคนหนึ่งอะ อ่าฮะ กินมาท่านกินไหมพี่ป๊า กินไหม กินเงินไหม นะ เรียบร้อยเหลือแล้วทั้งกองปราบอะถึงเงียบเป็นอยู่นี่ไง อ่า ใช้คำว่าจะเหลือเลยดีค่ะ แล้วท่านเขาเขารู้ไหมว่าดรสุกิจอะ
แกรู้ว่าแกรู้ไส้รู้พุงว่า

มีหน้า ฟ้องยันผู้พิพากษาเอาแล้วกัน

กับไอ้ท่านอะไรกับท่านอะไรเนี่ย
แกมีปัญหากันมาก่อนไหมไอ้เรื่องคดีที่แกทำใหญ่
อะ จะบอกเลยนะสองคนนี้นะ ไม่กล้ายุ่งกับแก
เนี่ยนะโทรมาหาแกเลยนะพอรู้ว่าแกเป็นเป็นแบ็คให้พี่อะเป็นทนายความให้พี่อะ เขาบอกว่า ท่านครับผมไม่เกี่ยวนะครับยังไงเก็บ เออ มีตำแหน่งอะไร
พี่ฟ้า ก็ในชุดในใน

พลตรีก็พลตรีก็คือ อ่าตำแหน่งก็เท่ากันกับ
กับคุณถ้าใครใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า คนโท
แต่ว่าเล็กกว่า คนอีก อืม อ่า อ๋อ

ก็คือว่าแกก็คงไม่กลัวใครหรอกเนอะ
พี่ฟ้าสบายใจลุยได้เต็มที่

เขาเบียดกันขึ้นผบตำรวจเข้าใจไหมตอนแรกอะ อ่าแล้วก็ เออ
ได้ไปแล้วพลพลตำรวจ ก็อยู่รอ
รองเอ่อผบ รองผบตำรวจก็ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
ไม่เอาไม่เอา

แล้ว

ใคร ปกป้องอีตาอัดนะ

ตอนนี้รู้แล้วรู้เรื่องถึงตัวแล้วไง เออ

พี่ฟ้าอีอีสองคนนี้

มันผิดจริงไหมเนี่ย

พี่โดนจับพรบคอมแล้วมีสายด่วนจาก

คือคือถ้าพี่

เหรอ ใช่

ให้คุณผู้ชมได้ยินทั้งชื่อหรือว่าอื่นอย่างเต็มนะคะ
แต่ว่าผู้ที่ถูกพาดพิงส่วนใหญ่ก็ออกมาพูดในข่าวตลอดทั้งวันนี้แล้วนะคะ
แล้วก็บางส่วนจำเป็นต้องจำเป็นต้องให้คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกแบบทำไมไม่ปล่อยเลย
มันเป็นข่าวแล้วแต่ว่าบางคำก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมจริงที่จะออกสื่อนะคะ
มาที่อาจารย์สุกิตค่ะเรามีเรื่องกันยาวค่ะ

อาจารย์สุกิตกับคุณฟ้าเป็นอะไรกันคะ?
มาถามนี้ตอบยาก
ตอบยากว่าถามว่าเป็นอะไรกันตอบยาก

ไม่ใช่เป็นอะไรกันเช่นอาจารย์เป็นทนายให้เขาเลย
หรืออาจารย์เป็นที่ปรึกษาทีมทนายของคุณฟ้า
หรืออาจารย์ให้คำปรึกษากับคุณฟ้าลักษณะแบบนี้ค่ะ
เหมือนกับความสัมพันธ์กับคุณแผนนั่นแหละ

ผมมารู้จักกับเขาวันหนึ่ง
ที่โรงแรมลิสมอน
แล้วมีคุณแผนเจ๊เกียวมา มาด้วยกัน

คุณก็มาบอกว่า
เขาแนะนำให้รู้จักตอนนั้นนะฮะ
เจ๊เกียว คุณฟ้าคุณแผน

เจ๊เกียวเนี่ยแทร่เดียวกันนะครับ

แต่นี่วันหนึ่งเนี่ยเจ๊เกียวโดนเรียกมากองปราบ
เราก็เห็นว่าเอ๊ะทนายความเนี่ย
ทีมทนายเดิมเนี่ยน่าจะเอาไม่อยู่
ไปดูก็ไม่เห็นมีอะไรตำรวจก็โอเคนะ
เขาก็สอบเป็นพยานแล้วก็ปล่อยมา ค่ะ

ทีมที่ปรึกษาเขาก็ทนายเขาเยอะ

เขาก็อยากจะให้ผมเนี่ยเข้าไปช่วยแนะนำ

เราก็แนะนำเขามันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายตรงไหนใช่ไหมฮะ

คุณฟ้าใช้ทนายทีมเดียวกับใครคะ?

คนละทีมกับคุณแผน ใช่ไหมคะ?

คือเจ๊เกียว คุณแผนคุณฟ้าทนายทีมเดียวกันหมด

ใช่ไหมคะซึ่งงั้นแสดงว่าถ้าสมมุติสถานะของคุณฟ้า
เหมือนกับคุณแผนแปลว่า อาจารย์ก็ต้องเป็นกุญสือให้คุณฟ้า

คำว่ากุญสือหมายถึงอะไรเป็นที่ปรึกษาใช่ไหม

แปลว่าทีมทนายของคุณฟ้าคุณแผนเจ๊เกียวมาปรึกษาอาจารย์หมด

เพราะเราโดยมากเนี่ยถ้ามันลึกหรืออะไรอย่างนี้
อย่างคดีอาญาทุจริตอย่างนี้
ส่วนใหญ่ทนายความเขาก็ไม่ค่อยได้ทำกัน
เพราะว่ามันไม่มีในโรงเรียนกฎหมาย
ระบบไต่สวนไม่มี
อาจารย์ขอนิดเดียวคุณแผนกับคุณฟ้า
วันที่เจออาจารย์วันแรกครั้งแรกคือวันเดียวกันไหมคะวันเดียวกัน

อาจารย์คุณฟ้าเวลาเรียกสรรพนามอาจารย์สุกิจเรียกว่าอะไรคะ
ก็เรียกดรสติตอนหลังเนี่ยลูกๆเข้ามาที่สำนักงานมหาลัย

ลูกผมเขาก็เรียกป๊าป๊าเขาก็เรียกป๊าเหมือนกัน นะฮะป๊าเหมือนกัน ค่ะ
คุณฟ้าเรียกอาจารย์สุกิตว่าป๊าตามลูกจริงของอาจารย์สุกิต
ป๊าภาษาคนจีนก็คือพ่อนั่นเอง อ่า
ทีนี้คุณฟ้าเนี่ยมาเล่าให้อาจารย์สุกิตฟังข้อแรกก่อนเลย
เล่าเรื่องตำรวจกองปราบให้ฟังไหมคะ
กองปราบก่อนนะยังไม่สอบสวนกลางนะคะกองปราบก่อน
คืออย่างนี้เรื่องกองปราบเขาเขาไม่ได้เล่าเท่าไหร่

ที่ ตากระพริบอย่างเงี้ยปั๊บปั๊บอย่างเงี้ยฮะ

ปากว่าตากระพริบปับเนี่ย
เขาก็จะชี้นำนะฮะ
คือที่นำท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
กับท่านผู้การกองปราบว่าเนี่ยจะจับกองเชียร์เชียร์

เรามองตำรวจไม่ดีเลยจริง
มองไม่ดีเลยนะฮะว่าทำไมต้องไปเชื่อคนอย่างนี้

เพราะเนี่ยตำรวจเองต้องมีวุฒิภาวะของตนเอง

ผมบอกตรงเลยนะนะฮะ

เดี๋ยวเรื่องอาจารย์ฉันเข้าใจว่ามีความขัดแย้งอยู่กับเพจ

เวลามาคุยกับอาจารย์สุกิตเนี่ยคุณฟ้าเป็นคนเล่าเรื่องตำรวจ
ว่าจะเป็นสอบสวนกลางหรือว่ากองปราบให้อาจารย์ฟังหรือหรือ
หรืออาจารย์สุกิตเป็นคนเล่าให้คุณฟ้าฟัง

แล้วก็ท่านนี่ขอเอ่ยนิดนึง
ตอนนี้ท่านทิติราชเองก็บอกว่าจะจับกองเชียร์
ใช่ไหมฮะแต่ท่านไม่ได้พูดอะไรมาก
เหมือนเพจดังคนหนึ่งนะฮะ

ผมว่าข้าวผัดโอเลี้ยงไปเยี่ยมเขาด้วยซ้ำไป

ผมเองเป็นคนพูดว่า

ถามท่านรองผู้การได้ท่านรองผู้การได้เลยนะฮะ

ผมจะเปิดคลิปนะผมก็เปิดคลิป

ก็พูดถึงเรื่องนี้ไงถ้าคุณฟ้าไงวันถูกจับไปอะ

เดี๋ยวดิฉันลืมเข้าใจที่จะเล่าแต่เดี๋ยวดิฉันลืม
เอางี้ก่อนอาจารย์เคยเป็นทนายทักษิณไหม?

อาจารย์รู้จักคนใกล้ชิดคุณทักษิณไหมคะ?

อาจารย์เคยเป็นทนายให้รัฐมนตรีท่านไหนไหมคะ

เคยมีรัฐมนตรีท่านไหนปรึกษากฎหมายอาจารย์ไหมคะ เคยมีทีมทนายของคุณทัก ไม่มี
มาปรึกษาอาจารย์สุกิตไหมคะ เคยมีทีม ไม่เคย
ท่านไหนปรึกษาอาจารย์สุกิจไหมคะ อุ้ยอาจารย์ อาจารย์อาวุโสมากนะในวงการไม่มีเลยเหรอ? ไม่เคย
ไม่มีฮะถ้ามีก็เอายันมาเลยไม่มีจริง
ฟ้ามันพูดไปของมันเอง
อาจารย์เคยทำงานให้กับภรรยานายกประยุทธ์ไหมคะ?

มีคนใกล้ชิดภรรยานายกตู่มาปรึกษาอะไรอาจารย์ไหมคะ?

รู้จักอะไรแบบต่อกันมาสองต่อสามต่ออะไรมีไหม?

อาจารย์ตำรวจกองปราบตำรวจสอบสวนกลาง

ทำคดีหวยสามสิบล้านเนี่ยค่ะ เขาต้องกินข้าวไปกินตังค์กับคนบ้า

คุณพูดเองนะผมไม่รู้ ผมไม่รู้ไม่เคยได้ยิน ไม่ดิฉันถาม
คุณฟ้าเคยเล่าให้อาจารย์ฟังไหม ไม่เคย
คุณผู้ชมพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าคุยต่อค่ะ
ไม่ก็วันนั้นพี่บอกหนูว่าอะไรนะท่านกับท่านอย่าไปติดต่อหาป่า อ๋อใช่ใช่ใช่ติดต่อ เขาก็กลัว แล้วก็ หมายถึงใครหมายหมายถึงว่าให้พี่
ให้พี่ป๋าแจ้ง น่ะเหรอ กลัว ไม่ติดต่อ
พวกนี้เขาจะต่อรองกันว่าจะเอาอะไรอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะให้ช่วยอะไรเงี้ยก็ไปฟ้องทิ้งไว้ไงเหมือนมีโอกาสฟ้องมีมูลฟ้องไว้ก่อน
แล้วเอามาต่อรองกันในภายหลังอะเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องไปอะไรเงี้ย ก็เหมือนอืม

เออเขาไปถอนแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วไง
เขาบอกว่าให้พี่ไปถอนเขาว่างั้นเถอะ ใช่ก็มันก็ต้องมีข้อตกลงกัน ผู้ใหญ่เขาคุยกันแหละเขาคุยกันจบแล้ว อ๋อแต่ว่ามัน

แล้วก็รอรอพี่กลับรอพี่กลับ ระวังเดี๋ยวไอ้พวก
นั้นมันก็ไปเล่นอีกว่าไปถอนเอ้ยไปแจ้งแล้วก็ไปถอนอะ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กัน อ๋อ ใครจะไปเล่นยังไงไม่สำคัญอะเพราะว่า คือตอนเนี้ยไอ้พวกที่ด่าพี่เนี่ย มันเหลือมันเหลือแค่กลุ่มเล็กๆเองนะมันไม่ใหญ่แต่ เราสังเกตสื่อดี เออสื่อก็ตีกลับมาทางพี่ฟ้าเยอะ ๆอ่าสื่อ
ที่ลงอะ มันเหลืออยู่แค่ไอ้ไอ้แบบที่มันกัดพี่อะ เออ อันอื่นเขาไอ้นี่หมดแล้วเขารู้ไง ก็แสดงว่า

ใหญ่โคตรเลยสิวะ
แน่นอน ถึงกล้ามาต่อรองว่ากลัวดิ

เขากลัวเหรอ แก แก คือแก ท่านเอาด้วยเหรอ เดี๋ยวก็รู้ คือตอนนี้ตอนนี้เขาเขา
ไม่เอามันแล้วเหรออีตาอัดอะ ไม่ไม่รู้อันนี้พี่ไม่รู้เดี๋ยวมันไม่รู้อะเข้าใจไหมพี่น่ะไม่ไว้ใจตำรวจไทยอยู่แล้ว อ๋อ ป๊า อันนี้เรียก

เลยไหมคะว่าเป็นเสียงเขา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

ผมมองแล้วดูแล้วเนี่ย

แล้วก็ต้องให้โอกาสกัน

แปลว่าอะไรคะน้ำหนักเท่ากัน ก็นั่นอะ

ถ้ามันจะตัดต่อตรงไหนผมไม่รู้ไง

แต่คลิปที่ออกมาเนี่ยน้ำหนักเสียงมันเท่ากัน

มันสั้นนิดเดียวเองถ้ามันไม่ได้ตัดต่อเนี่ยนะ
ถ้ามันไม่ได้ตัดต่อมันจะสั้นถึงขนาดนั้นไหม
คือผมขี้สงสัยนะผมเป็นคนขี้สงสัย
ใช่ไหมตำรวจสงสัยจับสารสงสัย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเทปมันตั้งสี่ชั่วโมง
แล้วที่เอามาเปิดเนี่ยมันขนาดไหน
เราก็ต้องฟังเขาบ้างถูกต้องไหม ค่ะ

กำลังจะถามอาจารย์แค่ว่าตอนที่อาจารย์ได้ยินคลิป
ก่อนที่คุณฟ้าจะออกมายอมรับกับนักข่าวว่าเป็นเสียงเธอ
อาจารย์ฟังแล้วเป็นเสียงคุณฟ้าไหมคะ

หมายถึงอาจารย์รู้สึกด้วยตัวเองไหมคะ?
ตั้งแต่ก่อนที่จะยอมรับแล้วนะ

ผมก็ยังไม่น่าจะเชื่อว่าเป็นเสียงเขาด้วยซ้ำไป

เคยเคยคุยกับท่านผู้การกองปราบครั้งเดียว

คุยทางโทรศัพท์ครั้งเดียวขอเบอร์ท่านชาญ
ขอเบอร์จากรองผู้บัญชาการกองปราบ

บอกว่าเดี๋ยวผมจะถามท่านดูท่านชาญดูก่อน

ท่านชาญกระทั่งอัครา

นามสกุลคล้ายกันคิดว่าเขาเปลี่ยนชื่อ

ท่านภูมิกับห้าเนี่ยนะฮะคนนี้

ก็ไม่เคยรู้จักแต่ท่านอัคราเนี่ย

สั่งการให้ไปลื้อบ้านเขา
ก็ทาง ทางทางอัครา คือเคยติดต่อกับเรื่องคดีอื่น
มาผมก็เห็นว่านามสกุลคล้ายกันโดยมากตำรวจผมไม่ค่อยได้รู้จักใครแล้วครับเพราะว่า งั้นที่ฉันเรียกให้อาจารย์ใหม่
แบบนี้จะได้ชัดไปเลยค่ะอาจารย์เคยคุยกับผู้บัญชาการกองปราบท่านธิติราชไหมคะ ไม่เคยเลย ขอไม่เคย วันที่พาแผนไปก็ไม่เคยเจอใคร คือไม่ไม่
เคยคุยทั้งทางโทรศัพท์พบหน้า ทางข้อความ เคยคุยกับผู้บังคับการกองปราบท่านไมตรีไหมคะ ไม่เคย ไม่เคย
ครั้งเดียวกลางคืน
คุยโทรศัพท์ ใครโทร ทางโทรศัพท์

ถามว่าเจ๊เกียวไม่ต้องออกหมายจับนะเดี๋ยวจะไปมอบตัว
อาจารย์มีเบอร์ผู้บังคับการกองปราบได้ไง?
มีนักข่าวช่องสามเขาให้ผมชื่อหนุ่ม

ผมไม่เคยให้ผมผมก็บอกไม่เคย ค่ะ

ไม่รู้จักด้วยเพราะว่าตอนหลังเนี่ย

ท่านอัคราเนี่ยย้ายไปโรงเรียนในร้อยแล้ว

อาจารย์เคยคุยกับท่านจักรทิพย์ไหมคะ?

ท่านศิวราเคยไปขอความช่วยเหลือท่านครั้งหนึ่ง ค่ะ
คดีเรียกรับที่โคราช
ท่านให้ความช่วยเหลือครั้งเดียวเองแล้วก็ไม่เคยคุยกันอีก
แล้วก็โดยส่วนตัวไม่รู้จักกัน
มีผู้ใต้บังคับบัญชาของตำรวจท่านไหนติดต่ออาจารย์ไหมคะ

หรือผ่านลูกผ่านผู้ช่วยของอาจารย์บ้างไหมคะ?

ใครนั่นน่ะสิไม่ใครก็แล้วแต่มีไหมไม่มีไม่มี

อาจารย์แล้วตกลงที่คุณฟ้าบอกว่า
ป๊าที่เรียกอาจารย์สุกิตเนี่ย
เหมือนกับเคยคุยพูด
มันอยากจะพูดก็ศักดิ์แต่พูดอย่างเดียวนะ

มันคุยในกลุ่มกลุ่มพวก
เอางี้อาจารย์ถ้าสมมุติอาจารย์พูดแบบนี้
คำถามของดิฉันคือว่าคุณฟ้าเชื่ออะไรได้บ้าง

ผมเนี่ยนะถ้าเขารู้จักกันเขาก็พูดอะไร

แต่ไอ้เทปตรงนี้ผมคิดว่ามีการจ้างมา

มีผู้หญิงคนหนึ่งถามเหมือนนักข่าวเลย

กำลังเทียบเสียงเนี่ยถ้าเป็นนักข่าวนะ

นั่นคือข่าวไงข่าวเชื่อได้ไหม
บอกว่าครูรับสารภาพแล้วแผนรับสารภาพแล้ว
เกียวรับสารภาพแล้วเชื่อได้ไหมล่ะ

นะฮะต้องจากได้ยินกับหูตัวเอง
แล้วเนี่ยกำลังเทียบเสียงก็มีเสียงคล้าย

ผู้ที่ถามนำเนี่ยคล้ายกัน
เป็นนักข่าวน่าจะเป็นนักข่าวนะฮะ
คนที่คุยกับคุณฟ้าที่ถามคุณฟ้า

ที่อาจารย์เคยได้ยิน

อาจารย์จำเสียงนักข่าวได้เลยเหรอคะ?
โดยมากเนี่ยนะฮะโดยมากที่เสียงออกทีวีนะนะ

ผมส่งให้ตำรวจหมดแล้วเดี๋ยวตำรวจเขาก็ไปไอ้นั่นเอง
สี่วันก็รู้ครับว่าตัดต่อหรือไม่ตัดต่อ

จนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะอาจารย์

อาจารย์ตกลงที่คุณฟ้าพูดเนี่ยมันมีมูลบ้างไหม

ไม่มีมูลที่สิ่งที่คุณฟ้าพูดถึงผม

ใครคนหนึ่งนะฮะใครคะอาจจะเป็นผมก็ได้
เขาอาจจะคิดว่าผมเนี่ยนะฮะ

ก็อาจารย์บอกอาจารย์ไม่รู้จักใครเลยสักคนเนี่ยค่ะ

มีเรื่องกับใครอะกับคนนั้นอาจจะจ้างหรือเปล่า

ฟ้าเหรอหรือจ้างหรือจ้างคนที่เหมือนเป็นเพื่อนคุณฟ้าในคลิป

ที่อ้างว่าเป็นเพื่อนแต่จริงแล้วไม่น่าใช่

อาจารย์เดี๋ยวนะอาจารย์

มันต้องมีการวางแผนกันมา

คือเรียนรู้ว่าอาจารย์มีความขัดแย้งกับใครอยู่นะคะ

อาจารย์อันนี้ขออนุญาตนะคะพูดกันตรงนะคะ
ลองสงสัยว่าหรืออาจารย์พยายามจะดึงเรื่องนี้
มาเป็นประโยชน์ต่อความขัดแย้งกับเขาอีกคนนึง

แต่ว่าถ้าเอาเป็นตามข่าวที่ลองมอนิเตอร์ดูกว้างเนี่ย

ตอนสองทุ่มสิบสี่นาทีก็จะรีด

อาจารย์กลับมาค่ะอาจารย์พยายามจะโยงว่า

ในการโจมตีอาจารย์ใช่ไหมดิฉันแปลถูกไหมคะ?

คือปัจจุบันนี้เนี่ย

ทางตำรวจเองเนี่ยโดนกล่าวหาว่า
ทำไม่ถูกแล้วก็พยายามจะเอาสิ่งนี้มา
นะฮะใช่ไหมเอา
เอาสิ่งนี้มาดิเครดิต
ดิสเครดิตตำรวจเหรอ
ใครบางคนที่ไปฟ้องตำรวจ

บางคนคือใครเรื่องนี้มันตัวละครเยอะค่ะอาจารย์
ก็นั่นน่ะสิเวลามันมีน้อยเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่

มันใครฟ้องตำรวจล่ะผมไม่เคยฟ้องนะ
เอางี้อาจารย์คิดว่าเรื่องนี้
ต้องการจะโจมตีอาจารย์ไหมคะที่ปล่อยคลิปออกมา
ผมไม่มีใครจะมาโจมตีผมได้

ผมเข้าใจว่าเพื่อจะมาแก้หน้าให้กับตำรวจที่

มันแก้ตรงไหนคะบอกตำรวจรับเงินเนี่ยค่ะอาจารย์ เฮ้ยคุณจะไปพูดอย่างนั้นได้ไง ดิฉันพูดตามคลิปดิฉันไม่ได้กล่าวหาตำรวจ
เขาไม่บอกตำรวจรับเงินเลยคุณไปดูให้ดีเขาบอกตำรวจกินเงินคนบ้าท่านให้ไปกินเงินกินเงินบัตรทยักก็กินตาย
ไม่เป็นไรอาจารย์อาจารย์กลับมาคืออาจารย์คิดว่าเรื่องนี้ใครอยู่เบื้องหลัง ใครอยู่เบื้องหลังในมุมของอาจารย์
มีคนอยู่เบื้องหลัง เดี๋ยว ใครอะคะ
ก็ดูแล้วกันเร็วๆนี้ไม่เกิน สามสี่ วันนี้รู้ ยังไงคะเขาจะเปิดเผยตัวออกมาหรืออาจารย์จะไปฟ้องเขาหรือยังไง ก็เดี๋ยวเขารู้ฮะก็ก็ตำรวจกำลังสอบสวนอยู่ไง อาจารย์จะคุยกับคุณฟ้าไหมคะ เขาพยายามติดต่อ ไม่คุย
ก็ติดต่อไงก็ทำให้เราเสียหายแล้วอะ

เพราะเราตอนติดต่อเราเข้าไปเขาก็อยากจะขอโทษอาจารย์นะ
ขอโทษมันก็เป็นสิ่งที่ดี
แต่ในขณะเดี๋ยวขอโทษแล้วมันจะลบล้างได้ไหม
ไม่ได้สิ่งที่เสียไปแล้วเนี่ยลบล้างได้ไหมไม่ได้

อาจารยกโทษให้ไหมคะถ้าเขาต้องการขอโทษอาจารย์
ขอโทษก็ไม่เป็นปัญหาผมเป็นคนที่ยกโทษให้ทุกคน

คุณฟ้าก่อนเอาคุณฟ้าเพราะคุณฟ้าอยากขอโทษอาจารย์
ซึ่งถ้าเขาขอโทษอาจารย์อาจารยกโทษให้

แล้วถ้าเขาโทรศัพท์มาอาจารย์

อาจารย์จะรับโทรศัพท์เขาไหมคะ?

แต่ถ้าเขานัดไปพบอาจารย์ได้ให้เขานัดผ่านใครอะคะ

แล้วเขาจะมาขอโทษอาจารย์ได้ไงคะ?

เขาอยากจะขอโทษ
วันนี้เราก็จะนัดให้นะคะ

มันยังโมโหอยู่คุณจอมฝัน
โอเคเข้าใจค่ะคือวันนี้อาจารย์โมโหอยู่อาจารย์เลยไม่ยอม

ไม่เจอ แต่ถ้าเป็นวันอื่นถ้าอาจารย์เย็นลงอาจารย์จะเจอเขาใช่ไหมคะ

ก็ติดต่อเขาก็ขอโทษครับ

ก็เขาก็ขอโทษแค่นั้นผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
แล้วได้คุยต่อไหมว่าเรื่องราวเป็นยังไง?

ในคลิปน่ะเพื่อนเขาสองคนเขาบอกไหม

คือไม่มีบุคคลภายนอกไม่มีบุคคลที่สาม
คือสามคนก็รวมหัวกันด่าชาวบ้านแค่นั้นแหละ

เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สามคนคือรวมหัวก็

เพียงแต่ว่าไอ้ความเสียหายของคนที่ถูกพาดพิงเนี่ยอ่า

แต่สามคนเนี่ยมันคือผู้ร่วมกระทำความผิดทั้งสามคน
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านขอบคุณค่ะ